ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเปิดเทอมมาไม่ทันไร
จะตีกันท่าเดียวเลยมันก็ไม่ไหวนะ

รถเนี่ยติดยาวเลยคุณผู้ชมแต่แก๊งคู่อรินักเรียนสองฝั่ง
ไม่ได้แคร์สื่อไม่ได้แคร์รถติดไหนเลยนะคะ
มีดก็มาไม้ก็มารุมตีรุมทุบรถกันกระเจิงเลยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายกลุ่มหนึ่งคุณเห็นไหมเนี่ยดูสิ ยกพวกทะเลาะวิวาทกันกับคู่อริกลางถน
รถเขาก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เดี๋ยวโดนลูกหลงเขาเดี๋ยวอะไรยังไงเดี๋ยวไปชนเขาตายอีก
โอ๊ยเรื่องใหญ่กันไปหมดแต่เนี่ยไม่แคร์เลยแล้วเนี่ยมารุมทุบรถคู่กรณีเป็นรถมอเตอร์ไซค์ทุบ
ทุบจนหนำใจแล้วก็ค่อยวิ่งหนีไป
คือมันเป็นอะไร เหมือนเหมือนนอนไม่หลับถ้าไม่ได้ทำหรือว่ายังไงเอออยากรู้เหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนพระรามสามนะคะ หน้าชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาตรงข้ามซอยอมรค่ะ
ตอนแรกมีผู้ชายที่โดนรุมตีหนึ่งคนนะวิ่งหนีหายไปแล้ว
พอคนหายไปเหลือทิ้งรถไว้ก็ไปเล่นรถต่อไงเออ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายสามโมงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเมื่อวานซืนเอง
ชาวบ้านชุมชนเชื้อเพลิงพัฒนาที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุก็เล่านะ
บอกว่าโอ้ยเห็นมาแต่ไกลเลยไอ้สองกลุ่มนี้มันขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมา
พอถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บรุมตีกันเลยมีเจ็บหนึ่งคนด้วย
เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดโดนฟันเข้าที่คอค่ะเลือดไหลอาบเลยนะ
คิดว่าก็คงจะโดนมีดนั่นแหละเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
อาศัยชาวบ้านเป็นคนแจ้งให้ ชาวบ้านแต่ละคนก็แตกตื่นนะคะ
ทุกคนนี่วิ่งเข้าบ้านเลยกลัวจะโดนลูกหลงกัน แตกตื่นก็กลัวโดนลูกหลงกันอะ แต่ก็ยืนดูกันบ้างก็บางคนก็เข้าบ้านเขาก็กลัวโดนลูกหลงป้าก็เข้าบ้าน
กลัวโดนลูกหลง พาเด็กๆเข้าบ้านหมดเลยก็ใช่น่ากลัวอย่างลุงเขาก็ลุกไม่ทันนะ

ก็อยู่อยู่มาถึงตัวเลยอย่างเงี้ยอ่า
เขาก็เนี่ยตรงนี้ตรงรถจอดเนี่ย
แล้วเขาก็วิ่งกันไล่เกาะกลางนี่หมดเลย

แล้วก็อีกฝ่ายนึงก็บอกเข้ามาสิเข้ามาสิ
ทางอีกฝ่ายนี้เข้าไปก็มีปืนมีทั้งมีดทั้งปืนอะ
สำหรับมอเตอร์ไซค์ที่โดนทุบเสียหายเนี่ย
ตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆเขาเอาไปเก็บเอาไว้ที่สอนอแล้วนะคะ
แล้วก็กำลังเร่งติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้างอะ
ปัญหานักเรียนนักเลงนักเรียนตีกันนักศึกษาตีกันอาชีวะตีกันเทคนิคตีกันเนี่ย
มันเทศกาลเปิดเทอมนะไม่ใช่เทศกาลลุมตีกัน